นี่เห็นคุณสืบสกุลเล่าอุบัติเหตุดิฉันก็นึกถึง อุบัติเหตุครับ
เพราะว่าอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับกระบะเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคนที่ขับเนี่ยนะเป็นตำรวจ
แล้วอีกแค่ประมาณสักไม่ถึงสองโลจะถึงบ้านอยู่แล้ว
ปรากฏว่าขับมาแล้วรถเกิดเสียหลักค่ะไปชนกับรถข้างทางสามคัน
รถกระบะของตำรวจคนนี้หงายท้องล้อชี้ฟ้า
จะเห็นคลิปแต่ไกลหน่อยนะคุณฝั่งนู้นนะต้องดูฝั่งนู้นให้ดีนะฮะ
ตรงนู้นนะคะนี่มาแล้วจังหวะนี้ค่ะ
จังหวะชนฮะไฟแลบเลยนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยอยู่ที่ถนนปทุมธานีรังสิตนะคะ จะมุ่งหน้ารังสิตตรงข้ามกับหมู่บ้านลัดดาวันลากูลรังสิตที่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีค่ะ
สภาพเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูสภาพหลังจากที่เกิดเหตุ
กระบะหงายท้องล้อชี้ฟ้าพังยับเลยดูสินี่ชิ้นส่วนกระบะเนี่ยแล้วหลุด
กระเด็นกระจายเกลื่อนแถวนั้นนะคะส่วนคนขับเนี่ยนอนคว่ำหน้า
แล้วก็โดนขอบประตูรถกดทับครึ่งตัวกู้ภัยดูสิคะมาเห็นสภาพแบบนี้แล้วนะนะ
ต้องพยายามใช้เครื่องตัดทางเอาแม่แรงมายกก่อนแล้วก็ดึงร่างคนขับออกมา
จะปั๊มหัวใจแต่ตอนเอาออกมาเนี่ยเช็คชีพจรดูโอ้โห คุณผู้ชม
เสียชีวิตแล้วค่ะแล้วผู้เสียชีวิตคือร้อยตำรวจเอกสัตวัฒน์ก้นแก้ว ครับ
หรือว่าผู้กองอูนะคะอายุสี่สิบแปดปีซึ่งเป็นรองสารวัตรจราจร
ที่สพปากคลองรังสิตที่ปฐุมธานีด้วยทีเนี้ย
พอคนขับเสียชีวิตครอบครัวของผู้กองอูพอมาถึงนี่โอ้โหใจจะสลายเลยค่ะ
ทั้งครอบครัวแล้วก็เพื่อนเพื่อนนี่ร้องไห้เลยนะคะ
เป็นเพื่อนตำรวจด้วยกันนะฮะ ใช่ค่ะแล้วในที่เกิดเหตุเนี่ย
ไม่ใช่แค่รถของผู้กองอูอย่างเดียวไงยังมีรถอีกสามคันที่จอดอยู่ริมถนน
แล้วก็โดนรถของผู้กองอูเนี่ยเฉียวชนจนเสียหายสามคันที่ว่ามีอะไรบ้าง
และอีกคันหนึ่งเป็นรถยกอีซูซุสีขาวอะค่ะ ทีนี้จากการสอบถามรปภบริษัทศูนย์
ดีนิสสันปฐุมธานีรอปภคุณสมพงศ์เนี่ยนะอยู่แถวนั้นเขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นผมกำลังเดินมาปิดประตูหน้าบริษัท
ผมเห็นแล้วล่ะกระบะขาวเนี่ยคันที่ตำรวจขับเนี่ยนะ
เขาวิ่งอยู่ในช่องเลนกลางแล้วก็มาเร็วมาคันเดียวเลย
แค่ผมหันหลังได้ยินเสียงแบบโอ้โหโครมดังสนั่นน่ะ
ผมคิดว่ารถที่ตำรวจเขาขับมาเนี่ยอาจจะเสียหลักหรือว่า
คนขับเองอาจจะหลับในแล้วรถก็ฉลบเข้าด้านซ้าย
ด้านซ้ายมีรถจอดอยู่สามคันไงก็ถูกชนเสียหาย
แล้วรถกระบะนี่ก็หงายท้องล้อชี้ฟ้าขวางกลางถนนแบบนี้ รป ครับ
พอวิ่งมาดูเนี่ยนะคะปรากฏว่าคนขับเนี่ยโดนแบบช่วงประตูนะเนาะ
ทับครึ่งตัวล่างแบบนี้ค่ะ สภาพศพก็น่าสลดเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะก็รีบโทรแจ้งตำรวจรีบแจ้งกู้ภัยนะคะ
ส่วนทางด้านรองสารวัตรสอบสวนที่สพสวนพริกไทยเนี่ย
บอกว่าตรวจสอบบันทึกภาพในจุดที่เกิดเหตุเอาไว้แล้ว
แล้วก็เดี๋ยวต้องสอบถามรอปภที่เห็นเหตุการณ์

เบื้องต้นส่งศพไปให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ผ่าพิสูจน์นะคะ
ซึ่งอย่างที่บอกค่ะร้อยตำรวจเอกผู้กองอูที่เสียชีวิตเนี่ย
เวรตอนเช้าแล้วแวะไปหาเพื่อนตำรวจด้วยกันแหละ
โรงพักหลังจากนั้นก็ขับรถจะกลับบ้าน
หมู่บ้านสินทรอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุ

แล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุก่อนแบบนี้นะคะ